สวัสดี ครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่ กัดสะบัด คู่ กัด สะบัดข่าว
เอาล่ะมาเจอกับผมชนะและคุณชิสานะครับ วันนี้ไม่อยากให้พลาด ใช่แล้วค่ะ
ทิ้งท้ายวาระแห่งชาติเดือนมีนาคม ตามเชียร์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ นี่
เพราะว่าไม่อยากให้พลาดจริงวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของเวลาผมย้ำตรงนี้เลยละกัน
จะได้ไม่ลืมเนาะ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับจะเริ่มเข้าสัญญาณในวันนี้
แต่ว่าเราเปิดไทยรัฐทีวีไปได้ยาวนับจากนี้คุณผู้ชมจะได้ชมการแข่งขันฟุตบอลนัดนี้
ติดตามกันด้วยและแน่นอนนอกเหนือจากทางทีวีติดตามออนไลน์ได้ด้วยนะ
และอย่าลืมเชียร์ไทยให้กึกกล้องเชียร์ไทยให้ชนะกันไปเลยค่ะ
มีนาวาระแห่งชาติก่อนที่จะเข้าสู่เมษาวาระแห่งการลุ้น
เอ้าคุณผู้ชมครับเรื่องราวข่าวสารเราวันนี้มันเยอะแยะนะฮะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
โอ้โหนี่มันกลับตลปัดกันไปใหญ่แล้ว
พระสงฆ์โดนผีเข้ากรีดร้องโวยวายต้องพึ่งพาคนธรรมดานี่แหละมาช่วยทำพิธีไล่
หนุ่มคลั่งยานุ่งกางเกงในอารวาสเพื่อนบ้านเหตุก็คือคนนินทาตัวเอง
ระทึกทุกนาทีตำรวจบุกรวบชายคลั่งคาห้องน้ำ
เอ้างานนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะครับ
บ่ายอย่างนี้ชวนมาพูดคุยกันดีกว่า
ส่งข้อความมาทางหน้าจอแบบนี้
ถ้าไม่รู้จะคุยอะไรคุยเรื่องสภาพอากาศฟ้าฝนก็ได้
เมื่อสักครู่ดิฉันเข้าไปดูในเฟซบุ๊คเจอเพื่อนที่อยู่อีสานเนี่ยบอกว่า
พายุลูกเห็บตกถล่มหลังคาบ้านพังเสียหายเลยนะ
พูดถึงอายุก็มาเลย เอาเอาต้องระวังกันด้วยนะ
ดาผีมันแก่กล้าไปเข้า
สะพุสะเวสะพุสะเวสะพุสะออกมาออกมาออกมาออก

ออก ออกมา ออกมา ออกมาดีๆนะ ออกมา ออกมา ออกมาเลยมาแฝงกับผ้าเหลืองได้ยังไง
จะยอมไม่ยอม ฮะ ไม่งั้นกูจับมึงลงนรกนะ เอายังไงไอ้ผี ออกมา ออกมา มึงออกมาเลย
มึงออกมาเดี๋ยวนี้ มึงออกมา ฮะ มึงมายังไง มึงบอกกู
มึงมายังไง โอ้ยเอาไล่อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหเอา ออกมาออกมา
อาจารย์ขุนกวีศรีสยามสำนักวิมารอสูรเขาไลฟ์สดนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา
ในคลิปเนี่ยระบุข้อความเอาไว้ด้วยผมอ่านตามคลิปนะค่ะ
หมอผีชั่วใช้ผีมากระทำพระสงฆ์ทำให้ทนทุกข์ทรมานปฏิบัติกิจของสงฆ์ลำบาก
และผู้ที่ทำพิธีก็คือนายดนัยคงศิลป์ค่ะหรืออาจารย์ขุนกวีศรีสยาม
เปิดสำนักวิมารอสูรอยู่ที่ตำบลวังเย็นอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
ส่วนพระสงฆ์รูปนี้ค่ะอายุหกสิบแปดปีมาจากศรีสะเกด

คือเจอปัญหานะคะก็เลยมาหาอาจารย์ขุนกวีถึงราชบุรี
บอกให้ช่วยรักษาอาการหลงลืมหน่อย
แล้วไม่ใช่อันนั้นนะคุณชนะยังรู้สึกว่านั่งไม่ค่อยจะได้
ปวดขาร่างกายผิดปกติจนทำให้ไม่อยากจะทำวัดทำกิจของสงฆ์
ในระหว่างรักษานะครับอาจารย์ขุนกวีเขาก็สวดคาถา
พูดจาขับไล่ผีให้ออกจากร่างของหลวงพ่อ
เขาใช้มีดนะมีดหมอจ่ออยู่บนศีรษะ
ของหลวงพ่อ นี่จิกลงไปกลางศีรษะท่านเลยอะ
เอาแบบนี้เลยอะแล้วบอกจะออกไม่ออกบอกไม่ออก
ออกแล้วออกแล้ว เลือดออกมาแล้ว อะไรออก ว้าย
ยังไม่ออกคุณชนะ ไม่มีทั้งเลือดไม่มีทั้งผีอะค่ะ อ๋อไม่มีนะ

เขาบอกว่าไม่กี่นาทีพอทำพิธีแบบนี้
หลวงพ่อกรีดร้องน้ำตาไหลอย่างที่เห็น
แต่ดูนะผีไม่ยอมออกจากร่างง่าย
จนอาจารย์ขุนกวีต้องให้ลูกศิษย์ผู้ชายอะ
ทำไงมามาช่วยจับร่างหลวงพ่อนอนกับพื้น
แบบนี้ต้องจับในท่านอน

โอ้โหคราวนี้แหละครับ
หลวงพ่อหรือว่าผีที่อยู่ในร่างหลวงพ่อกันแน่
ที่พูดออกมาไปลองดูซิว่าพูดออกมายังไงฮะ

โอ้ย โอ้ยโอ้ ยทำทำกูทำไมทำกูทำไมโอ้ยกูเจ็บกูเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ โอ้ ย โอ้ยกูจะ กูกูจะกูจะไป ไปเลย ไป มึงยอมยังล่ะมึงยอมยัง ยังมึง คุยดีไม่ ได้อะ เฮ้ย ออกไม่ออก
อยู่ กูจะไปอยู่กูจะไปอยู่จะไปไปไหม
พูดให้กูด้ว ยตำรวจให้กูด้วย ได้ บอกให้
ออกไปเลยนะ มึงอย่ามาแฝงอีกนะรู้
รู้ไหม จะไปยัง กูจะไปอยู่ กู กู
ผีไม่อยู่

แล้วก็บอกอาจารย์ขุนกวี

แล้วก่อนจะไปคือบอกให้ทำบุญให้ด้วยนะ
จากนั้นเสียงก็เงียบหายไป
หลวงพ่อก็กลับมามีอาการปกติ
ไหนดูหน่อย ช่วยได้ เนี่ยเนี่ยนั่งแล้ว

ใช่ทีนี้อาจารย์ขุนกวีก็กราบขอเข้ามา
หลวงพ่อที่ล่วงเกินไงจับศีรษะท่านไง
หลวงพ่อก็กล่าวขอโทษต่อคำพูดต่อวาจารย์

แต่พอทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ
มีสติแล้วก็ให้ศีลให้พรแก่อาจารย์ขุนกวี

ไหนคุยกับอาจารย์ขุนกวีหน่อย

ว่าเรื่องราวนี้มันยังไง เพราะ เราไม่ค่อยได้เห็น ยัง ไงอะ
ที่ไหนมันจะกล้าเข้าพระ นั่นน่ะสิ
อาจารย์แกบอกว่าเรื่องผีเข้าพระ
ไม่ใช่เรื่องแปลกเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้
อาจจะถูกใครทำมาหรือว่าลมเพลลมพัด
เมื่อตรวจสอบแล้วก็แก้ไขแก้ไขให้

เอาเสียงอาจารย์แบบพระเอกไงเสียงจะเป็นแบบนี้
อาจารย์ขุนกวียังบอกอีกนะว่าถ้าแก้ไขไม่ได้

ก็มาให้อาจารย์ดูอาจารย์จะหาวิธีดูแลให้
มันเป็นเรื่องของความเชื่อดูแล้วยังไงซะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย

คุณภาคเสียงให้ได้ชัดเจนว่าใครเป็นเสียงใคร

ออกแล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้วไม่อยู่แล้วจับแล้วกูจับจับจับจับ

โอ้โหช่วยหน่อยอัตมาไม่ค่อยจะดี
วันนี้ขอบใจอาจารย์ขุนกวีที่มาดูแลอาจารย์

เห็นทำได้หลายเสียเอาอย่างนี้ไปใหญ่แล้ว
แต่อยากจะบอกว่าก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
ท่านก็อาจจะเชื่อว่าสิ่งที่ท่านเนี่ยไม่สามารถทำได้
เรื่องของกิจของส่งอาจจะเป็นเพราะเรื่องของอะไรภายใน

ทุกวันนี้สบายใจแล้วก็กลับไปทำกิจได้แล้ว

ส่วนสิ่งที่เล่าไปเอาเล่าให้มันขำนะ
อย่าโกรธผมนะทั้งพระทั้งอาจารย์นะ

ไม่รู้ล่ะพูดไปแล้ว ทัน
ทานคุณน่ารักเสมอสำหรับคุณผู้ชม
คราวนี้เป็นวินาทีที่หนุ่มคนนึงเนี่ย
คลั่งยาอารวาสไปทั่วและสร้างความเดือดร้อนแบบนี้ค่ะ
เก่งออกมา
เก่งออกมา

เอาโทรศัพท์มาลูก

เออเออ
โอ้มาแบบนี้เลย

ว่าโอ้โห อากาศมันร้อนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ใจอาจจะร้อนกว่า
แล้วนี่คุณดูสิเขาถืออะไรมาเนี่ย

อเอาออกมาจะแบบมาทำร้าย
ทำลายเพื่อนบ้านทำลายข้าวของต่างอะค่ะ
แล้วลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากนะ

เพราะว่ามีการมาทะเลาะกับเด็กและผู้ใหญ่

ใช่แล้วแบบล่าสุดคุณชนะ

แต่สุดท้ายตำรวจรวบตัวได้

ทราบชื่อฮะนายยิ่งยงสุขทน

แต่ยังให้การวกไปวนมา
ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยเอาจริงนะที่จะไปทำร้ายเขาอะไรเนี่ย
ก็จริงบอกไม่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรอกแต่ที่เกิดเหตุว่า
ทำไมถึงหัวร้อนเนี่ยเขาเนี่ยเข้าห้องน้ำอยู่แล้วได้ยินเสียงคนพูดกันอยู่ข้างบ้าน
เหมือนใส่ร้ายเขาว่าร้ายเขาตอนเขาอาบน้ำ โอ้ยกะละมงกะละมังเนี่ย
ว่าขันน้ำที่ตักขึ้นมาเครื่องเลย หัวร้อนทันที แล้วก็เขาบอกว่า โอ้โห เออ
อีกฝ่ายก็ถือมีดมาด้วยนะเขาเลยต้องไปหาอาวุธมาป้องกันตัว
แต่อย่างนี้พูดไปพูดมาวนไปวนมาใช่ไหมเขาก็พูดปกป้องตัวเองอีกบอกว่า
ว่า เอาเหรอ เขาสมองไม่ค่อยดีนะ เลิกกินยามาสักพักแล้ว โอ้ย
ขาดยาอีกต่างหากแล้วยอมรับด้วยว่าว่าเสพยาบ้ามาโอ้โห
คือเสพยาบ้าสมองไม่ค่อยดีต้องกินยาระงับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กิน
โอ้ปัญหาเยอะเลยนะคะก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์แบบเนี้ยซึ่งตอนเนี้ยค่ะ
ทางตำรวจก็ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปในข้อหา
มียาเสพติดในร่างกายนะ อะผ่านพ้นเป็นเรื่องของนายยิ่งยง
ส่วนเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านคือนางสาววิเวียน นางสาววิเวียนบอกว่านายยิ่งยงเนี่ย
มักจะอารวาสนะก่อเหตุเป็นประจำเลยถึงขั้นว่าขู่จะฆ่ายายข้างบ้านด้วย
จะฆ่าคนในบ้านให้หมดอะ แถมขู่เธอไปด้วยนะว่า โอ้โห
ถ้าเจอคลิปลงเน็ตเมื่อไหร่นะก็ให้จะมาฆ่าทั้งบ้านเลย อุ้ย
ตำรวจเนี่ยมารวบตัวไปได้แบบนี้คุณวิเวียนบอกโอ้โล่งอกโล่งใจสบายใจแล้วงานนี้เนาะ
เอาอย่างน้อยจะได้ระงับเหตุได้ทันใช่จะได้รู้สึกเกรงกลัวบ้าง
เพราะถ้าออกอารวาสอย่างนี้คุณตำรวจเขาก็มานะ ค่ะเนี่ยแหละค่ะ
คุณตำรวจเขาก็ช่วยดูแลประชาชนนะคะ แล้วถ้าญาติเนี่ยรู้จักกันหรือว่าดูแลกันอย่างเงี้ย
ต้องคอยสอดส่องดูแลหน่อยนะจะได้ไม่ไปทำร้ายใครเข้า
มาดูเรื่องนี้ครับชายวัยห้าสิบเอ็ดปีคลุ้มคลั่งโอ้โหเอาเอากระสุนยางสไนเปอร์
อย่างกระติ๊ก เดี๋ยวก่อนกระสุนยางที่ว่าคือหนังสติ๊กเหรอ
ใช่ไป ยิงชาว บ้านเขา เสียหายเอางี้ละกัน โอ้ โห อะ
แจ้งความตำรวจมาจับลุมล้อมกันอยู่เป็นชั่วโมงกว่าจะจับได้
วางเลย วางเลย ยิงเลย ข้ามข้ามแล้ว ยิงเลย

เดี๋ยวเขาไปเลย
ล็อกคอมันเลย ล็อกคอมัน โอ้

อะเนี่ยเป็นนาทีที่ตำรวจสภน้ำพองนะครับ
ใช้อาวุธไม้งามเข้าสยบชายคุ้มคลั่ง
คือเขาไปหลบอยู่ในห้องน้ำของบ้านในพื้นที่ตำบล
ท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ก่อนหน้านี้ครับคุณชิสา ชายคนนี้คุ้มคลั่งอย่างหนักใช้หนังสติ๊ก ค่ะ
ไปยิงชาวบ้านแล้วไปยิงใส่รถชาวบ้านเขาด้วย
เสียหายกันสิครับ
แล้วแถมนะเดินไปเนี่ยมีมีดกวัดแกว่งไปมาท้าทายชาวบ้านเขา
ทีนี้ทางคุณตำรวจก็ต้องสอบสวนเพิ่มเติมสิ

เป็นบ้านที่ผู้เกาะเหตุอาศัยอยู่กับพ่อกับแม่

พ่อกับแม่ก็เลยย้ายไปอยู่กับญาติมาอยู่ด้วยแล้วอะ
ทิ้งให้ลูกชายหรือไม่ก็ผู้ก่อเหตุคนนี้อยู่บ้านคนเดียวซึ่งตัวเขาก็ไม่ทำการทำงานอะไรนะคุณชนะ จากนั้นมาผู้ชายคนนี้ก็มักจะเอะอะโวยวายเสียงดังเป็นประจำแต่คือครั้งนี้มันรุนแรงกว่าทุกๆครั้ง
ลักษณะเนี่ยเหมือนกับคนหลอนยา
ชาวบ้านรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะครับ
พอตำรวจมาถึงก็อย่างที่เห็นอะนี่ดิทั้งปีนขึ้นไปวุ่นวายล้อมบ้าน
คือใช้เวลาเป็นชั่วโมงอะเกลี้ยกล่อมก็แล้วคุยดีก็แล้ว
แต่คนนี้เขามีอาวุธไงหนังกะติ๊กถึงจริงออกมาจริงออกมายุ่งเลยดิ

สุดท้ายครับตำรวจไม่เห็นท่าทีจะทำให้สงบลงได้ ก็เลยต้องจู่โจมแบบนี้
สุดท้ายไปสิ้นฤทธิ์อยู่ในห้องน้ำเละเทะครับผมบอกได้คำเดียว

ก่อนจะประสานส่งตัวไปยังโรงพยาบาลจิตเวทต่อไปนะครับ
สุดท้ายคุมตัวได้แบบนี้เละจริงคุณชนะ เละเลย
โอ้ปฏิบัติการจับกลุ่มของคุณตำรวจเนี่ยโอ้โหเรียกว่างานหนักงานใหญ่เหมือนกันนะ

สาเหตุส่วนใหญ่ที่เราเจอแล้วก็อ่านข่าวแบบนี้ก็ยาเสพติดเท่านั้นแหละนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครมีลูกมีหลานก็พยายามดูแลสอดส่องอย่าให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องสอดส่องดูแลก็คือเรื่องของพฤติกรรมของเด็กวัยรุ่น
คุณเคยได้ยินใช่ไหมคะไม่สนิทอย่าติดว้าว
เอาพูดขำกัน ใช่แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง
ก็คือน้องผู้หญิงคนนึงเนี่ยนะคะไปกดว้าวอะค่ะ
เป็นอีโมติคอนที่เป็นแสดงอารมณ์อะว้าว
แล้วก็ดีดิว้าวก็ดี มันเหมือนจะดีใช่ไหม
แต่เจ้าของเฟซบุ๊คที่เห็นที่กดแบบนั้นเขาบอกไม่ชอบ
ก็เลยเรียกมาสั่งสอนทั้งตบทั้งเตะเลยค่ะ
ไม่เอาไม่เอา มันไม่ถอดเหรอ ไม่เอา ทำทรงนี้คนไม่หลีบ้าที่มึงอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ไม่เอาเจ็บ เอนาจิเกโอ เหรอ ขอโทษกู ขอโทษค่ะ ขอโทษ โอ้ย ขอโทษค่ะ ไม่เอาแล้ว หนูขอโทษ หนูขอโทษค่ะหนูขอ
ขอตังค์สิบห้าบาท กูตัวเล็กกว่ามึงอีกทำไม
โอ้โหคุณผู้ชมคะคือเราย้ำเตือนบ่อยว่า
เรื่องของความรุนแรงเราไม่สนับสนุนแล้วยิ่งเป็นเด็กอายุสิบสี่สิบห้าแบบนี้

เหตุการณ์เนี้ยค่ะคือเด็กผู้หญิงผมสั้นอายุสิบสี่ปีเนี่ยที่
ที่นั่งอยู่กับพื้นยกมือไหว้เนี่ยนะคะ เป็นรุ่นน้องของผู้หญิงคนอื่นๆเนี่ยค่ะอายุสักสิบห้า
ปีเธอเนี่ยนะมาที่ห้องนี้เพราะว่ารุ่นพี่เนี่ยเรียกมา
จะตบสั่งสอนเธอในฐานะที่เธอเนี่ยทำให้พวกพี่เขาไม่พอใจ

ไม่พอใจที่เธอเนี่ยมากดว้าวในเฟซบุ๊ค
อะค่ะ แค่นั้นเลยค่ะซึ่งเรื่องนี้เพจอยากดัง แค่นั้นเองเหรอ
ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปพูดคุยกับแม่ของเด็กหญิงที่ถูกทำร้าย
บอกว่าเหตุการณ์นี้จริงเกิดขึ้นเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์
แต่ว่ามันเพิ่งจะมีคลิปหลุดออกมาคุณชนะ
แล้วแม่ยังบอกอีกนะว่าในวันที่ลูกถูกทำร้ายเนี่ย
ลูกสาวกลับมาในสภาพที่มีใบหน้าที่แบบมีบาดแผล

ต้องเคลียร์ตรงนี้นะกดว้าวมันเป็นปัญหายังไง
ลักษณะเหมือนไปพูดอะไรไม่พอใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แต่การที่แบบคุณไม่พอใจกันคุณทำร้ายร่างกายกันได้เหรอ
อันนี้ไม่น่าจะใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะ
ถูกต้องครับโอ้โหแล้วหลังจากนี้ทำยังไงต่อ
คุณแม่เขาเห็นแล้วรับไม่ได้จริง
ยังไงล่ะก็ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ทำร้ายลูกสาวครับ
ใช่ค่ะคือเราก็ต้องฟังความทุกฝ่ายนะคะ
นักข่าวของเราไปถามน้องเฟิร์นอายุสิบห้าปีซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่เกาะเหตุนี่แหละค่ะ
ก็โพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงเรื่องนี้นะคะบอกว่ารุ่นน้องเนี่ย
เอาแบบตามข้อความเลยนะรุ่นน้องเนี่ยมากวนบาทาก่อน
คุณเข้าใจใช่ไหมบาธานะศัพท์โบราณนะคะ
คือก็เลยนัดให้รุ่นน้องเนี่ยมาขอโทษที่บ้านรุ่นน้องก็ยอมขอโทษนะ
หนูขอโทษค่ะหนูขอโทษค่ะ อ้าวถ้าพูดว่าขอโทษแล้วก็น่าจะจบ
แต่ไม่จบไงจังหวะนั้นในใจของเธอเนี่ยย้อนกลับไปคิดถึงเหตุการณ์ที่โดนรุ่นน้องนี่กวน
เธอก็ยิ่งโมโหใหญ่ก็เลยตบรุ่นน้องไปอีกนะคะ
สุดท้ายเธอบอกว่าอยากจะขอโทษทุกคนที่ทำอะไรไปแบบไม่คิด
โอ้เนี่ยครับสุดท้ายเป็นแบบนี้ก็เป็นคดีความกันนะ
แล้วสุดท้ายยังไงพอเป็นคดีความ
ตัวของผู้ปกครองของผู้หญิงที่ไปทำร้ายเขา

ส่วนตัวเด็กที่ไปทำร้ายเขามีคดีติดตัว

แล้วน้องบอกเองว่าน้องทำไปแบบไม่คิด
นั่นหมายความว่าเราอาจจะไม่ได้ตั้ง

ทำร้ายกันถ่ายคลิปลงโซเชียลไม่เท่หรอก

คุณเวลาดิฉันกดว้าวคุณคุณรู้สึกยังไง?

เวลาคุณที่ไปเที่ยวภาพทะเลดิฉันชอบมาก
ฉันแบบว้าวดิฉันตื่นตากับภาพคุณมากเลย

ถือว่าดีนะ ใช่ กดมาเลยคุณผู้ชมกดว้าวกด love กดไลค์กดอะไรก็กด
ให้กำลังใจกันไงเออ มาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
ล่าสุดนะครับเรื่องของคดีของน้องแตงโม
ล่าสุดจริงเลยนะครับทนายรณรงค์เนี่ย
ล่าสุดเขาเปิดหลักฐานชิ้นใหม่จาก กล้องหน้ารถของโบทิเค
เรื่องราวมันเป็นอย่างไรเอาไปลองฟังเขาหน่อยนะฮะ ได้ยิน
นี่คุณผู้ชมครับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
เขาเนี่ยได้อัดคลิปพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
ทางเฟซบุ๊คของเขาก็คือทนายคู่ใจ
ในข้อความเนี่ยมันก็มีระบุด้วยนะ
บอกว่าเขามีหลักฐานใหม่ในคดีแตงโมเป็นคลิปเสียง
การพูดคุยระหว่างกระติกกับโบทีเคจากกล้องหน้ารถของคุณโบ
ในวันที่เกิดเหตุหลังจากที่คุณโบขับรถไปรับกระติกกลับบ้าน
จำได้ไหมนี่จำได้จำได้คือเนี่ยค่ะภาพคลิปนี้
คือคุณโบจะเป็นคนแรกที่มาถึงสถานที่เกิดเหตุ

แล้วไอ้กล้องหน้ารถมันบันทึกเสียงด้วยไง

โอ้โหนี่แหละค่ะทนายรณรงค์ก็เลยบอกว่า
คลิปเสียงนี้แหละได้มาจากทนายคนแรกของแม่แตงโม
ซึ่งฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยก็เป็นเสียงที่กระติกบอกเลยว่า

เกิดอะไรขึ้นก่อนที่แตงโมจะตกน้ำนั่นแหละ

คลิปเสียงนี้เนี่ยคุณแม่ได้ยินหมดแล้วด้วยนะ

ทนายคนแรกของคุณแม่ก็ได้ยิน เออ
แล้วก็ยังไงสั่งให้กำชับให้ทนายปิดวาจา
คลิปเสียงนี้ก็เลยไม่ถูกเผยแพร่ออกมา

แต่ว่าทนายรณรงค์เนี่ยเล่าเหตุการณ์เหมือนกึ่ง
สมมุติให้ฟังยังไงไปฟังเลยค่ะ

ถือว่าเป็นการฟัง บทวิเคราะห์ทางกฎหมายกันแล้วกัน
เดาว่าคลิปตัวเนี้ยมันเป็นการคุยกัน
หลังจากเกิดเหตุหลังจากแตงโมหล่นน้ำใหม่ๆเลย
ก่อนที่จะได้มีโอกาสคุยกับทนายความอีก

ขับรถไปอ่าโบก็ถามเฮ้ยติกติก ติกไปยังไงบ้าง

คือก็เมาอะค่ะก็เมาอะก็ดื่มกันเยอะ
เมามันก็พลัดหล่นไปแล้วจังหวะ

พอเมาเสร็จปุ๊บก็หาทางช่วยไม่เจอ
ถ้ามันมีเนื้อหาว่ามีการดื่มแอลกอฮอล์
แล้วปรากฏว่าในเนื้อหาอีกมีการพูดกันถึงว่าเออ
มีบางคนเล่นยากัน เอาละสิ มีสองปมอยู่ในคลิปเสียง
หนึ่ง ดื่มหนัก สอง มีบางคนเล่นยา ถ้าข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้
นะครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์สมมุตินะ เหตุการณ์สมมุตินะ
เพราะงั้นเนี่ยถ้าข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้เนี่ยอาจจะทำ
ให้ในไม่กี่วันหลังจากนี้ตำรวจ เอาหลักฐานคลิปเสียง
หน้ารถ มาใช้เป็นหลักฐานเอาผิดคนอีกสามคนบนเรือก็คือ
คุณกติก คุณจ๊อบ คุณแซน ในข้อหาให้การเท็จต่อเจ้า
พนักงาน อะฟังแบบนี้แล้วต้องใช้สติในการฟัง แล้วก็ ค่ะ
สรุปกันแบบนี้เลยว่าทนายรณรงค์เขาเล่ามาทั้งหมดเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นเพียงเหตุสมมุตินะที่อ้างว่าอาจจะเป็น
แบบนั้นเป็นแบบนี้ฉะนั้นประเด็นนี้ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่
เข้ามาตรวจสอบว่ามันจริงเท็จอย่างไรนะครับ ใช่ส่วนทนาย
กฤษณะที่เป็นทนายคนแรกของคุณแม่ของคุณแตงโมก็ยอม
รับนะว่าผิดเองที่นำข้อมูลตรงนี้มาเปิดเผยซึ่งตัวเขา
เองก็ยังไม่ได้เห็นหลักฐานชิ้นนี้เพราะว่าคุณแม่เนี่ย
ถอดถอนตัวคุณกฤษณะออกจากการเป็นทนายความไปแล้ว
ก็เลยไม่มีอำนาจที่จะเข้าไปดูเรื่องนี้นะก็คงต้อง
รอดูหลักฐานอื่นในการประกอบสำนวนต่อไปครับมาดูกัน
ที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับโอ้โหมีเหตุผู้ชายคนหนึ่งจะ
กระโดดฆ่าตัวตายปีนเสาไฟขึ้นไปเลยนะแต่
อย่างนี้ยังดีมีเพื่อนดีเพื่อนมาช่วยครับ
โอ้โหคุณเห็นไหมเนี่ยครับเพื่อน
มาช่วยเพื่อนจริง โอบเอาเลยค่ะอุ้มเอาเลยเนี่ยเนี่ยพยายาม
ดึงเพื่อนลงมา ขึ้นไปบนเสาน่ะไม่ใช่เสาไฟหรอกดู
แล้วเป็นเสาอะไรสักอย่างสูงตรงนั้นอะ โอ้นี่นี่
แล้วเพื่อนขึ้นกระเช้าไปนะเพื่อน ลงมา มาคุย
กันแล้วกระชากแบบดึงดึงดึงดึงเพื่ออะไรอย่างน้อยเขา
ยังคว้าตัวเพื่อนเขาไว้อยู่ ต่อให้มันพลาดหลุดกระโดด ใช่
อะไรลงมาอย่างน้อยยังคว้าไว้ตัวไม่ได้ เนี่ยแล้วเขา
แต่สุดท้ายก็เอาลงมาได้อะค่ะ

ไม่ว่าเพื่อนจะอยู่สูงแค่ไหน

เดี๋ยวมันคุ้นนะประโยคอย่างนี้

เอางี้ละกันเป็นภาพความประทับใจนะ
หลังจากจบเรื่องนี้โอ้โหเรียกว่าต้องรักกันไปอีกนาน

เอาเป็นว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาหารือกันนะคะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะ

คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้จะพาคุณผู้ชมไปงานมงคลงานแต่งงาน
ดิฉันชอบเห็นคนรักกันดิฉันมีความสุขไปด้วย
สาวครับสาวคนนี้เขาได้ช่อดอกไม้จากเจ้าสาว

รีบเลยรีบวิ่งไปหาแฟนเลยดูสิแฟนเขาดีใจขนาดไหน เฮ้ย โอ้ยดูดิ เฮ้ย
ช่อดอกไม้จากเจ้าสาวมา หมายความว่าจะได้แต่งงานคนต่อไป นี่ไง คอยดูนะคอยดูนะเดี๋ยวเดินไปหาเจ้าบ่าว โอ้ยนี่นี่นี่โอ้แฟนเขาวิ่ง ออกไปดิไม่ได้วิ่งหนีนะ รีบ วิ่งไปจองห้องจะจัดงานแต่งเลย เฮ้ยวิ่งไป ทำอะไรอ๋อดีใจขั้นนั้นเลย ใช่แต่แต่พอไปจองปุ๊บหาตัวไม่เจอ

สรุปงานนี้คือเจ้าบ่าวว่าที่เจ้าบ่าวดีใจไหมตกลงเนี่ย

ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะฮะแล้วก็ทิ้งท้ายกันด้วยหมอมาคึกคัก
หมอม้าคึกคักขนาดไหนไปดูกันข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่นะคะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดี ค่ะ สวัสดี ครับ
สวัสดีครับ